ครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการติดตาม
ไล่ล่าตัวสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพในอดีตนะครับ
ล่าสุดมาก่อเหตุฆ่าหญิงสาวศพที่หกที่จังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ยังตามตัวไม่พบนะครับแต่ว่ามีภาพปรากฏอยู่ในหลายพื้นที่
ที่เป็นเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามตัว

ตำรวจระดมกำลังไล่ล่านายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
ที่หลังพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน กลับมาก่อเหตุ
ฆ่ารัดคอนางรัศมีมุริจันทร์แม่ม่ายวัยห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตที่บ้านพักโดยเฟซบุ๊กกองปราบปรามโพสต์เตือนภัย
หากใครพบนายสมคิดพุ่มพวงให้รีบแจ้งทันที
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บขศร้อยเอ็ดและสารคาม บันทึกภาพชายรูปร่างลักษณะคล้ายนายสมคิด
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นนายสมคิตจริงหรือไม่
ไม่เพียงเท่านั้นจากการตรวจสอบโทรศัพท์ของนายสมคิต
ที่ทำหล่นไว้ในที่เกิดเหตุพบว่านายสมคิดใช้โทรศัพท์
พูดคุยกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่องแต่จะติดต่อกับนางสุมาลี

ซึ่งเป็นหญิงสาวคนสนิทมากที่สุดรวม สี่สิบสาม ครั้ง
ขณะที่นางสุมาลีโทรกลับหานายสมคิดสิบสามครั้ง
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม
ส่วนการตรวจสอบโทรศัพท์ของนางรัศมี
พบว่านายสมคิดติดต่อกับเธอตลอดทั้งเดือนธันวาคม สี่สิบสอง ครั้ง
และนางรัศมีร์โทรกลับสิบครั้ง
ซึ่งเป็นช่วงที่นายสมคิตคบหากับผู้ตายใหม่ๆ
ขณะที่วันนี้ครอบครัวของนางรัศมี
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณของนางรัศมีร์ไปสู่สุขติ
และให้ช่วยตำรวจทำงานสามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
จากนั้นช่วงบ่ายทางครอบครัวและเพื่อนบ้าน
ได้เดินทางมาร่วมชาปนกิจศพนางรัศมีที่วัดศรีสว่าง
ตำบลหนองโหอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนมาก

องไห้ด้วยความโกรธแค้นที่ฆาตกรลงมืออย่างโหดเยี่ยม
และเมื่อเจ้าหน้าที่ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อยู่อย่างหวาดระแวง
เกรงว่าจะกลับมาฆ่าคนในหมู่บ้านซ้ำอีก
โดยอดีตสามีและลูกชายยังคงโกรธแค้นให้นายสมคิต
หลอกอดีตภรรยาและฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะกลัวว่าจะไปฆ่าผู้หญิงคนอื่นอีก
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานอยู่ครับ ช่วยดูแลช่วยกัน ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศไทยแค้นครับ แค้นมาก ผมว่าจะมานั่นแล้ว มาเจอมันเจอแบบนี้ผมทำใจไม่ได้จริงๆผมว่านะ ก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่นะ ให้คิดดูเองถ้าปล่อยมันไปก็มัน
คิดว่าจะมีลายต่อไปนั่นแหละครับถ้าจับไม่ได้
ก็กลัวครับแต่ว่ามันคือมันน่าจะเลี่ยงได้
แต่ว่ามันก็อยู่ไม่ไกลตัวเราอย่างนี้ครับ
แล้วก็ลงโทษสูงที่สุด

น่าจะประหารไปได้แล้ว
จากครอบครัวโกรธแค้นที่บุคคลอันเป็นที่รัก
ต้องตกเป็นเหยื่อของฆาตกรรายนี้

แคลงใจกับการที่ฆาตกรต่อเนื่อง
เคยลงมือฆ่าหญิงสาวมาแล้วห้าราย
ได้รับการพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต

นับจากนี้รอเวลาที่ตำรวจจะจับกลุ่มนายสมคิดพุ่มพวง
จะได้ไม่มีหญิงสาวคนใดตกเป็นเหยื่ออีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน